เจ้าของเพลงรัตนาสามช่าล่าสุดนะคะแจ๊กรีนไปเจอในงาน
พรมแดงต้องบอกว่าสวยจริงค่ะแล้วเขาเป็นเจ้าของ
คาแรคเตอร์เอวลอยไงเอวลอยเอวสูงแบบนี้นะคะ
หลายคนก็โอ้โห สวยปังมากนะคะคือลุคเนี่ยคือวันไหน
โชว์เอวเพื่อนก็จะบอกว่าอ้าวแนนซี่เป็นอะไร
ตัวปลอมหรือเปล่า ใช่แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเห็นหุ่นหุ่นสวยแบบนี้ค่ะ
นซี่เนี่ยเขาเคยขึ้นเวทีประกวดไทยซุปเปอร์มาเดลมาก่อนนะคะ
แม้จะตกรอบแรกนะคะแต่แฟนก็ยังเชียร์ให้เข้ามาประกวดเวทีนางงามอยู่
ดีใช่แต่ว่างานนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่านะคะ
เราไปฟังสาวแนนซี่ท็อปไลน์เปิดใจกันเลยค่ะ
หลายคนก็ชอบแล้วก็ในการแต่งตัวทรงผ้าขาวม้าที่แบบโชว์เอวลอย
แล้วก็ตอนนี้เป็นชุดเอกลักษณ์ก็คือแฟนก็เชียร์

บางคนก็บอกว่าไม่ได้ดูแนนซี่ร้องเพลงเท่าไหร่ดูแต่เอว

ก็คือทานอาหารเนี่ยหลีกเลี่ยงแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะ
ก็หลายคนบอกว่าน่าจะไปเป็นนางแบบไปลงมิสแกนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเนซี่ก็อยากไปเหมือนกันนะ
แต่จริงแล้วก็คือกลัวว่าพอไปเจอนางแบบจะสูงกว่า
เพราะว่าจริงแนนซี่สูงแค่ร้อยหกสิบห้า

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากลองประสบการณ์ของนางแบบ
ตัวจริงเขาสวยนะนี่เขาเชียร์อยู่แล้วหุ่นดีมาก
ค่ะน่าเป็นเอเชียแบบว่าลุคดีเลยแหละ
ต้องบอกว่าเรื่องงานตอนนี้แนนซี่เนี่ยคือปังจริงเพราะว่าพลังมูค่ะ
ด้วยการร้องเพลงถวายท้าเวสวันค่ะ
เลยทำให้งานคิวงานแน่นเอี๊ยดทุกวันค่ะ
แถมเพลงลำวงย้อนยุคที่ทำอย่างรัตนาสามชาติ

งานมาเงินมาคนสวยมีกำลังใจ

ที่มาเดินพรมแดงเนี่ยเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ในส่วนของลำวงย้อนยุคทุกคนยังติดใจ
แนนซี่อยู่ก็อาจจะมีทำเมดเล่สนุกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้แฟนเพลงได้รับชมกันต่อไปอย่างนี้ค่ะ
เห็นบอกว่างานโชว์ตอนนี้แน่นเลย
ใช่ค่ะไม่ได้พักเลยสักวันหนึ่งนะคะ

ได้มาเดินพรมแดงอะไรประมาณนี้ค่ะ ได้พักวันหนึ่งพี่แจ๊กกะลีนก็เลยได้สัมภาษณ์นิดนึง